คุณผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพระหน่อยครับ
ปรากฏว่าพระลูกวัดมีการต่อสู้กับขโมยขโจร

ขโมยก็ถูกแทงไปเหมือนกันนะครับ

ตำรวจภูทรเมืองสุรินทร์เข้าสอบปากคำเพิ่มเติมพระสมใจปิยวันโนอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
ท่านเป็นพระลูกวัดวัดป่าจิตราวันอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
หลังจากกลับจากอาการรักษาอาการอาภาษณ์นะครับ
ที่ขออภัยรักษาอาการบาดเจ็บนะครับที่โรงพยาบาลศูนย์สุรินทร์
เนื่องจากต่อสู้กับสามคนร้ายที่เข้ามาปล้นภายในกุฏิเจ้าวาดวัด
เมื่อวันที่เก้าธันวาคมที่ผ่านมานะครับ
ขณะที่เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานกองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุรินทร์
ได้เข้าเก็บหลักฐานที่เกิดเหตุเพิ่มเติมด้วยครับ
โดยคนร้ายสามคนคลุมหน้าด้วยหมวกไหมพรมพร้อมมีด
เข้ามาก่อเหตุปล้นภายในกุฏิเจ้าอาวาสเพื่อเอาของมีค่านะครับ
ซึ่งทางด้านของ พระลูกวัดเองนะครับ
ก็บอกว่าขณะนั้นเจ้าอาวาสไม่อยู่มีเพียงพระสมใจ
พระลูกวัดอยู่เพียงรูปเดียวแล้วก็เกิดการต่อสู้กันขึ้น
คนร้ายใช้มีดพยายามทำร้ายพระสมใจจนได้รับบาดเจ็บถูกฟันที่แขนขวาลึกจนถึงเอ็น
ก็ต้องเย็บให้ถึงสี่เข็มนะครับ
แล้วก็ที่ใบหน้ามีร่องรอยบาดเจ็บจากการถูกทำร้ายด้วยสนับมือ
ขณะที่หนึ่งในคนร้ายก็ถูกแทงเหมือนกันนะ
พระท่านบอกแบบนี้คนร้ายก็ถูกแทงด้วยมีดเข้าที่ช่วงท้อง

ก่อนที่จะพากันหลบหนีไปพร้อมของมีค่า
ส่วนพระสมใจหลังเกิดเหตุได้พยายามโทรหาชาวบ้านให้เข้ามาช่วย

พระสมใจเล่าว่ารูปภัณฑ์ที่จำได้ก็คือรอยสักที่ท่อนแขนขวาของคนร้ายที่ถูกแทง
เขียนคำว่าพ่อกูให้มา
นี่ขออภัยเขาศักดิ์กันแบบนี้จริงนะฮะ
หมึกสีเขียวความยาวประมาณยี่สิบเซนติเมตร

ส่วนทรัพย์สินที่คนร้ายได้ไปยังไม่ทราบว่ามีอะไรบ้าง
ต้องรอเจ้าอาวาสกลับมาจากการไปปฏิบัติธรรมก่อน
ด้านของตำรวจเองนะครับพันธบรวจเอกยศวรรษงามสง่า
ผู้กำกับการตำรวจภูทรเมืองสุรินทร์เปิดเผยครับว่า
ตำหนิรูปภัณฑ์คนร้ายทั้งสามคนมาแล้วมากพอสมควร
มั่นใจว่าจะได้ตัวคนร้ายมาดำเนินคดีในเร็วนี้ด้วยนะครับ
พระลูกวัดที่ท่านบาดเจ็บนะครับก็อาการดีขึ้นแล้วนะครับ